คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะแล้วก็จะบอกว่าเวลาที่เราเห็นคลิปอะไรเนี่ย
จริงเราต้องฟังให้รอบด้านดูให้จบอย่าเพิ่งตัดสิน
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเป็นกรณีตำรวจกับประชาชน ครับ
ประชาชนคนนี้คือผู้ชายวัย สี่สิบสอง ปีเขาไม่พอใจที่ตำรวจเอามาถ่ายรูปที่บ้านเขา
นี่เขาร้องเรียนเลย ใช่มาถ่ายรูปถ่ายรถที่บ้านเขา
แล้วก็เลยตามไปหาตำรวจถึงบ้าน สุดท้ายนะตอนที่ตำรวจเจอกับเขาเนี่ย ครับ
มันมีการโต้เถียงกันแล้วตำรวจยิงปืนลงดินสองนัด
และผู้ชายคนนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้ทั้งไลฟ์แล้วก็โพสต์ แจ้งให้กับประชาชนคนไทย
ทุกคนทราบเลยว่าตำรวจกำลังทำร้ายประชาชน ใช่ค่ะ
ตำรวจกำลังยิงปืนขู่ประชาชนตำรวจกำลังขู่ให้ประชาชนกราบเท้า
ผู้ชายคนนี้คือนายสุรชัยสังขจุตินะคะเขาก็ไม่พอใจแหละ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเขาทั้งไลฟ์แล้วก็มีการโพสต์ด้วย ครับ
เนื่องจากว่าไม่พอใจเพราะอะไรล่ะ มีตำรวจตำรวจก็คือร้อยตำรวจตีกันหากำหาวงรองสารวัตรสืบสวนสภแคนดงเนี่ยนะ มาถ่ายภาพรถถ่ายภาพที่พักของ นายสุรชัย ครับ เนี่ยฮะ
ตัวเมียนายสุรชัยอยู่บ้านก็เลยบอกผัว บอกว่าเนี่ยโอ้ยมีตำรวจอยู่ๆก็มาถ่ายรูปแถวหน้าบ้านเนี่ยเอ๊ะมาถ่ายทำไม
ใช่ค่ะทีนี้ตัวนายสุรชัยพอรู้ไม่พอใจก็เลยไปบ้านตำรวจเลยไปถามมาถ่ายภาพรถผมทำไม
พอไปถึงเนี่ยเจอภรรยาตำรวจเพราะตัวตำรวจไม่อยู่บ้าน นายสุรชัยก็เลยกลับ ครับ
แต่หลังจากนั้นตอนที่ตำรวจมาเพื่อที่จะเคลียร์คุณผู้ชมมันก็เลยกลายเป็นประเด็น
แล้วก็มีคลิปนี้ที่เขาไลฟ์ออกมาเอาคุณผู้ชมดูเหตุการณ์ตอนนั้นหน่อยค่ะ มึงไปอันขี่รถชนกันแล้วเขามาส่งหมาย เอานั่น เอาเอาขึ้นไปทั้งสี่แบบนี้ไหม มามามามา ฮะ กูไปชนใคร กูชนใคร ฮะ ก็มาบอกดิ ก็มาบอกได้ชนใคร มึงแม่สวุกถ่ายรูป ไม่ ผมมาส่งหมายเมื่อวาน ผมผู้กองผู้กอง เอา โอ้โหนี่แหละฮะคือ
มันมีทั้งคลิปที่เขาไลฟ์เองแล้วก็คลิปที่คนถ่ายไว้ได้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
คลิปที่เขาไลฟ์เองเขาก็จะบอกเลยว่าเขาโดนตำรวจกันแกล้ง
ตำรวจข่มขู่ให้เขากราบเท้าเอาปืนมายิงเขาสองนัดนะครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่เขาโพสต์เอาไว้เองคุณสุรชัยคือคนที่ไม่ใส่เสื้อนะ
รูปร่างท้วมเมื่อกี้นะครับ
นอกจากการไลฟ์แล้วเนี่ยนะเขาก็โพสต์บอกตำรวจว่าตำรวจที่มาเนี่ยดูดม้าครับ
มีการโพสต์เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดของตำรวจด้วย
เหตุการณ์นี้ อันนี้เป็นคลิปที่เขาไลฟ์เอง
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมันเกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่บ้าน
หลังหนึ่งที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรำ
ทีนี้พอคุณผู้ชมเห็นคลิปไลฟ์แล้วเนี่ยต้องฟังนะ
ฟังเรื่องราวเพราะว่าทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ท่านเป็นโฆษกตำรวจเนี่ยท่านก็บอกเลยนะพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์เนี่ยบอกว่า
ต้องฟังเหตุการณ์ให้หมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เออ
ไล่เลียงให้ฟังเลยค่ะ ว่าย้อนไปนะตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมเนี่ย ครับ
ตัวนายสุรชัยเนี่ยเขาไปขับรถแล้วก็ถอยชนรถของคนอื่น
รถของคนอื่นก็เสียหาย ทีนี้ตอนเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมีการ ตกลง ค่าเสีย หายกันแล้ว ครับกูโจรเนี่ย ยิงกูหน่อยวะ
จะจ่ายเงินค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน สี่พัน บาท
แล้ววันที่นัดให้มาจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยนะ
นายสุรชัยเขาไม่มาตามนัด อันนี้เป็นหนึ่งเรื่องนะ
ใช่ค่ะไม่มาตามนัดนายสุรชัยเป็นฝ่ายผิดนี่
เสร็จแล้วพนักงานสอบสวนก็เลยสั่งการให้ทางร้อยตำรวจตรีกัณหา
กำหาวงรองสารวัตรสืบสวนสพแคนดงเนี่ย
ไปหานายสุรชัยที่บ้านบ้านอยู่ที่ตำบลหัวฝ่ายนี่แหละ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นนี่แหละครับที่ตำรวจเนี่ย
ต้องไปถ่ายรูปรถของนายสุรชัยในบ้านถ่ายรูปบ้านของนายสุรชัย
ว่ามาแล้วไม่เจอเจ้าตัวเจอแต่รถที่ไปถอยชนคันอื่น

เพราะว่าเมียไปบอกใช่ไหมว่าเนี่ยมีตำรวจมาถ่ายรูปบ้านเรา
ถ่ายรูปรถเรานายสุรชัยเขาก็เลยอะไม่พอใจ
ตามไปหาถึงบ้านตำรวจไปโวยวายที่ที่พักของร้อยตำรวจตรีกัณหา
แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไปนะไม่เจอตัวร้อยตำรวจตีกันหานะ
มีภรรยาตำรวจอยู่ที่บ้านแล้วอยู่กับลูกด้วยค่ะ
คือภรรยาก็กลัวนะสั่งให้ลูกสาวล็อกประตูเลย
แล้วลูกสาวก็เลยรีบโทรบอกพ่อว่ามีคนมาอยู่หน้าบ้าน
นอกจากมาหน้าบ้านแล้วนะตัวภรรยาบอกบุกเข้ามาจะถึงบ้านอยู่แล้ว
ทีนี้ก็ต้องแจ้งสามีสิพอสามีรู้สามีก็งั้นต้องเคลียร์แล้วล่ะ
คือประเด็นที่ตำรวจไปบุกบ้านไม่ใช่อะไรไปถ่ายรูปหน้าบ้านไม่ใช่อะไร

ถูกต้องแล้วทีนี้พอทางร้อยตำรวจตีกัณหาเนี่ยนะคะ
รู้จากที่ลูกสาวโทรมาบอกเนี่ยร้อยตำรวจตีกันหามากับร้อยตำรวจเอกกิติกรเขตการ
ก็เลยไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเพราะอะไรรู้ไหม
ไปบ้านผู้ใหญ่สมบัติทัศนัยเนี่ยเพื่อต้องการให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนกลาง
คุยหน่อยเรียกนายสุรชัยมาหน่อยแล้วก็ฟังหน่อยว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แต่ตอนไปถึงหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเจอนายสุรชัยอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกันคุณผู้ชม
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ดังคลิปที่นายสุรชัยถอดเสื้อแล้วก็โวยวายใส่ตำรวจ
เขาไม่พอใจสิต่อว่าร้อยตำรวจตีกันหาเลยว่ามาถ่ายรูปบ้านผม
ถ่ายรูปรถผมทำไมแล้วตัวนายสุรชัยเนี่ยเขาก็ตัวใหญ่ไง
วิ่งปรีเข้าไปจะทำร้ายร่างกายร้อยตำรวจตีกัณหา
อันนี้โฆษกตำรวจภูทรภาคสามเปิดเผยนะ
ใช่ค่ะทีนี้จังหวะที่วิ่งปรีเข้าไปเนี่ยตำรวจเองน่ะ
เขาก็จะป้องกันตัวเองก็เอาปืนที่อยู่ที่ตัวเนี่ย
ยิงที่พื้นยิงกดลงพื้นนะสองนัด ใช่ค่ะ ยิงขู่
แล้วตอนนั้นนายสุรชัยเขาก็ยังไลฟ์สดยังโวยวายอยู่เลย
บอกว่าเนี่ยตำรวจจะฆ่าผมโพสต์ว่าตำรวจเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอีก
ประเด็นยาเสพติดเนี่ยคุณผู้ชมโฆษกตำรวจบอกนะคะ
บอกว่ามีการตรวจปัสสาวะของตำรวจทั้งสองนาย
ก็คือร้อยตำรวจตีกัณหากับร้อยตำรวจเอกกิติกรแล้ว
ปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดเพราะฉะนั้นตัดประเด็นเรื่องยาเสพติดไป
แล้วโฆษกตำรวจภูทรภาคสามก็บอกอีกด้วยนะ
ว่าจริงร้อยตำรวจตีกัณหาเขาก็เป็นตำรวจที่ช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอดเลย
เป็นตำรวจจิตสาธารณะช่วยชาวบ้าน
ก็อันนี้คือข้อมูลทางฝั่งโฆษกตำรวจ
แล้วตัวนายสุรชัยเนี่ยจริงภรรยาของนายสุรชัยเนี่ย
ก็เป็นหลานของร้อยตำรวจตีกัณหา
คือมีศักดิ์เป็นญาติกัน เป็นญาติกันนั่นแหละ
ใช่ค่ะแล้วก็เคยโดนดำเนินคดีแล้วตั้งแต่เดือนกุมภา
ตอนนั้นคดีขโมยถังน้ำ
คดีขโมยถังน้ำอยู่ระหว่างการพิจารณานะ
แล้วมาเจอประเด็นนี้อีกอันนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่ง
เอาเป็นว่าโคศกตำรวจภูทรภาคสาม
ตรวจสอบตำรวจในสังกัดของตนเองแล้ว
บอกว่าตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่
แต่ว่านายสุรชัยเนี่ยเอะอะโวยวายอะไรอย่างนี้นะฮะ ใช่ค่ะ

ขอให้ประชาชนนะเวลาดูไลฟ์ดูอะไรเนี่ยดูให้รอบ

นี่แหละเราถึงบอกไงว่าข่าวนี้คุณผู้ชมต้องดูจนจบ
อย่าเพิ่งเชื่อในคลิปที่มีการไลฟ์ออกมาตอนแรก